เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมท่านไหนรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหวกันบ้าง
ดิฉันตื่นเช้ามาเปิดเฟซบุ๊คเปิดอินสตาแกรมโอ้โห
คนกรุงเทพโพสต์กันเยอะมากเพราะคนกรุงเทพตกใจ
ว่ากรุงเทพตึกสูงรับรู้ถึงแรงสรรสะเทือนได้ด้วย
แผ่นดินไหวที่ลาวนู่นนะคะ ทีแรกผมเห็นผมก็เอ๊ะใช่เหรอเออจะรับรู้ได้เหรอแต่ว่ามีหลายที่จริงๆนะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปกันได้เต็มเลย จริงๆ จริงค่ะคุณผู้ชมคือแผ่นดินไหวที่สปปลาวอะนะคะคือจริงๆแล้วตั้งแต่ประมาณห้า
เมื่อคืนนี้ก็ไล่ระดับจากเบาหน่อย
รับรู้ถึงแรงสรรสะเทือนได้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

กรุงเทพตึกสูงเนี่ยโพสต์กันใหญ่เลยโอ้โหสั่นกันใหญ่เลยนะคะ
ทีนี้ค่ะเราไปดูกันหน่อยว่าในเฟซบุ๊คเขาก็แชร์ภาพกันเยอะ

ทีแรกผมดูคลิปผมเอ๊ะใครไปเขย่าเล่นแล้วก็ถ่ายคลิปหรือเปล่า

นึกว่าแบบเออแกล้งอำกันตกลงเป็นจริงนะฮะ
ของจริงทั้งนั้นเลยนะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวมีเหตุผลค่ะว่าทำไมกรุงเทพถึงสามารถรับรู้ได้นะคะ
เป็นคลิปจากผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ามัตสึโกะนะคะโคมไฟสั่นแบบนี้เลยอะค่ะเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที
ผู้โพสต์บอกว่าแถวสุขุมวิทย์ใครรู้สึกว่าแผ่นดินไหวบ้างที่คอนโดโคมไฟแกว่งเลยจ้า
แล้วก็ติดแฮชแท็กแผ่นดินไหวคือคนกรุงเทพเองก็ยังไม่มั่นใจว่าใช่แผ่นดินไหวหรือเปล่า
เพราะเราไม่ค่อยคุ้นอืม นี่ฮะเห็นไหม อุ้ยเขาถ่ายเอาไว้เนี่ย
มีแถวสุขุมวิทนะ ที่ไม่ใช่แค่ที่นั่นเท่านั้นนะครับพื้นที่อื่นๆสาทรชิดลมจตุจักรแจ้งวัฒนะ
มีคลิปจากแรงสั่นสะเทือนเนี่ยอ่าดูนี่มูลลี่บังแดด ค่ะ

คือมันเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดเช้าอะ
นะมันเนี่ย โอ้เนี่ยน้ำกระเพื่อมสระว่ายน้ำ

ใช่ค่ะบางคนก็บอกเอ๊ะหรือผีอำ

นี่ฮะมีไหมมีที่ไหนอีก
โพสต์คลิปตอนแผ่นดินไหวนะคะ

บอกว่าโอ้โหรู้สึกสั่นประตูสั่นคมไฟสั่น

เห็นประตูปะ
ไปนั่งแล้วก็นั่งหัวเราะตัวเอง บอกกูไม่

ก็แก้ผ้าอยู่ในห้องน้ำ แล้วพอตั้งสติได้

อุ้มลูกเขามา

แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นคนอย่างกูจะตายก่อนแหละเพราะหยิบโทรศัพท์
ก่อน ใช่ ลงลิฟต์นะ
สวดมันเป็นภาษาอะไรอะแอฟริกา
ภาษาแอฟริกา บอกให้ลงลิฟต์เร็วๆก็ลงมาแล้วพอคนลงมา ส่วนหมอ

เขาบอกเขาอุ้มลูกคุณต้นหอมลงมาเลย
ไม่ใช่ลูกตัวเองด้วยอุ้มลงมาก่อนด้วยความเป็นห่วง
แต่คนก็แปลกใจกันไงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง

ถ้าเกิดพื้นที่อื่นที่อาจจะใกล้กับสปลาว
ก็เป็นไปได้ที่จะรับรู้ถึงแรงสรรสะเทือน
แล้วทำไมกรุงเทพไกลขนาดนี้ถึงรับรู้ได้เนอะ

เดี๋ยวใช้ภาพกราฟิกอิเมอร์ซีฟนะคะติดตามได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับในเช้าวันนี้คนไทยเกือบครึ่งประเทศ
น่าจะรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว

มีแรงสั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทยตั้งแต่ภาคเหนือมาอีสานมากลาง
กรุงเทพมหานครก็รับรู้ได้นะครับ
แต่ถ้าจะดูจริงๆแล้วเนี่ยเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่สปปลาวนะครับ
เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ
หลังจากนั้นก็มีแผ่นดินไหวต่อเนื่องมาถึงเช้าวันนี้
ซึ่งถ้าจะดูในส่วนของไทยนะครับที่เรารับรู้แรงสั่นสะเทือน
เฉพาะในพื้นที่ของเราเนี่ยแรงสั่นสะเทือนที่เรารู้สึกได้หลัก

ครั้งแรกเลยนะฮะนี่เป็นช่วงเช้ามืดสี่นาฬิกาสามนาที

ในครั้งนี้จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวลึกลงไปใต้ดิน ห้า กิโลเมตรนะครับ
อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้สำคัญมากนะฮะ
เพราะว่าหลายคนรับรู้รู้สึกได้บางคนถ่ายคลิปได้ด้วยซ้ำ
เพราะว่าตื่นกันแล้วแต่งเนื้อแต่งตัวอาบน้ำจะไปทำงาน
จะไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนโดยเฉพาะในกรุงเทพหลายจุดด้วยกันนะครับ
ครั้งนี้มีแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวในเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
ศูนย์กลางลึกลงไปใต้ดินสามกิโลเมตร
ส่วนถ้าวัดแรงสั่นสะเทือนเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่ แมกนิจูด
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากทราบสาเหตุนะครับว่า
เอาแล้วศูนย์กลางของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่สปปลาว
ทำไมถึงรับรู้แรงสั่นสะเทือนมาได้ถึงประเทศไทยถึงกรุงเทพมหานคร

นี่นะฮะเราเริ่มจากจุดศูนย์กลางก่อนครับ
จุดศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหวที่สปปลาวเนี่ย

ของบ้านน้ำช้างตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน
ห่างจากตรงนั้นเนี่ยประเทศไทยตรงนั้นเนี่ยแค่ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้น
ส่วนสาเหตุครับทุกผู้ชมครับดูตรงนี้นะฮะ

นี่คือแขนงรอยเลื่อนแม่น้ำแดงที่ทรงพลังยังมีพลังของสปปลาว
เมื่อเกิดการเลื่อนการเคลื่อนตัวนะครับ
เป็นการเลื่อนในแนวราบฮะแล้วจมตัวเล็กน้อยในระดับตื้น
ลึกลงไปใต้ดินประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรอาจจะฟังดูไม่เยอะ
แต่แผ่นดินไหวเนี่ยยิ่งลึกไม่เยอะก็คือประมาณแบบนี้ ห้าหก กิโลเมตรเนี่ย
มันไปแนวราบเยอะครับเพราะฉะนั้นถึงส่งผลให้เกิดแรงสั่นสะเทือน
รับรู้ความรู้สึกของแผ่นดินไหวได้มาถึงกรุงเทพมหานคร
ทีนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะมีอีกคำถามหนึ่งนะครับว่า
เอาจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวที่สปปลาวเนี่ยดูแล้วก็อยู่ทางภาคเหนือ
ห่างจากน่าน ยี่สิบ กิโลเมตร แล้วกรุงเทพรับรู้แรงสั่นสะเทือนแบบนี้ได้อย่างไร
ผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ครับเดี๋ยวผมเจาะลึกลงไปถึงชั้นดินของ
กรุงเทพมหานครเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ เอาอย่างนี้ก่อน
ลักษณะกายภาพของประเทศไทยเนี่ยเหนืออีสานตะวันออกเนี่ยเขาเป็นดินหิน
แต่กลางกับกรุงเทพมหานครนี่ครับดินเหนียวนะฮะดินเหนียวมันอ่อนไหวง่ายอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ
เป็นดินเหนียวปนทรายก็ลองนึกถึงภาพเราสร้างตึกสร้างอาคารอยู่บนดินเหนียว
แต่ไม่ใช่ว่ามันจะพังถล่มกันง่ายๆนะฮะเพียงแต่ว่า ดินเหนียวแบบนี้เนี่ย
เวลามีแรงสั่นสะเทือนมีความสั่นไหวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะมากกว่าพื้นที่ที่เขาเป็นดินหิน สองถึงสาม เท่า
เพราะฉะนั้นศูนย์กลางของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่สปปลาวไล่จากเหนือลงมาถึงกรุงเทพก็จริง
ที่อื่นเขารับรู้บ้างแต่ที่กรุงเทพจะรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้มากกว่าเขา สองถึงสาม เท่า
โดยเฉพาะท่านที่อยู่ในอาคารชั้นห้าขึ้นไป
เช้าวันนี้รับรู้กันเยอะนะฮะนี่คือสาเหตุและเหตุผลนะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยฮะพื้นที่ที่เราทำให้เห็นนะครับ แต่ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ
เพราะว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองเขากำหนดเอาไว้ชัดเจนนะฮะ
ใครจะสร้างตึกสร้างอาคารที่สูงเกินกว่าห้าชั้นขึ้นไป
ในพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
จะต้องออกแบบโครงสร้างของอาคารให้สามารถต้านทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้ครับ
คุณผู้ชมคะที่จังหวัดเลยค่ะก็สามารถรับรู้ที่จังหวัดน่านขออภัยรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหวได้ตั้งแต่ช่วงเช้า
คือรับรู้ได้ค่อนข้างชัดเพราะว่าอยู่ค่อนข้างใกล้พอสมควร
ทีนี้ค่ะชาวบ้านน้ำช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติเขาบอกว่าณตอนนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังนะคะ
เพราะว่ายังมี aftershock อยู่เป็นระยะระยะอะค่ะเดี๋ยวไปติดตามกันหน่อยนักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานมาจากบ้านน้ำช้างจังหวัดน่านค่ะ
ค่ะเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในเช้าตรู่วันนี้นะคะ โดยเฉพาะที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติบ้านน้ำช้างจังหวัดน่านที่นี่นะคะ ก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะคะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ ก็เดินทางมาที่บ้านน้ำช้างค่ะ เพื่อที่จะมาดูความเสียหายแล้วก็สอบถามถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วง

ค่ะทั้งวัน ค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้อยู่กับที่เลยก็
ไม่ได้อยู่รวมกันอยู่ในที่แจ้งใช่ค่ะ
ไม่กล้าให้ลูกไปโรงเรียนค่ะวันนี้ ต้องเฝ้าระวัง
ใช่ไหมคะ ก็ ใช่
ก็ถือว่าหนักนะคะ ก็จากการได้พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านเมื่อสักครู่นี้นะคะ ผู้ใหญ่การนะคะ ก็ผู้ใหญ่การก็บอกว่า
เป็นผู้ใหญ่บ้านมา สิบเจ็ด ปี สิบเจ็ด ปีไม่เคยเห็น เป็นครั้งแรก เป็นครั้ง
กหนักสุดเลยครับ และฉะนั้นแล้วเนี่ย
คืนนี้เมื่อเมื่อกี้นี่ก็ สั่นสะเทือนอีก แล้วก็สรุปแล้ว อืม ค่ะ
ทั้งคืนวันนี้เราเราต้องเฝ้าระวัง ไม่ได้หลับแน่นอน ค่ะ
ไม่แน่นอนค่ะความช่วยเหลือตอนนี้มียังไงบ้างคะ ผมก็เรื่องความช่วยเหลือเนี่ยเรา
เราก็ต้องมามามาบอกชาวบ้านว่าเรื่องการช่วยเหลือยังไงเราเรากำลัง
ส่งส่งไป ทางทางเจ้าหน้าที่อำเภอก็มาดูแล ค่ะก็ เรียกว่าความช่วยเหลือจาก
ภาครัฐเนี่ยตอนนี้ก็ก็เราก็สำรวจก่อนใช่ไหมคะเพราะว่าอ่า
ผู้ใหญ่บ้านอย่างที่คุยกันก่อนหน้านี้นะคะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบ้านน้ำช้างเนี่ย
ถือว่าหนักสุด แล้วก็มีความเสียหายจากบ้านของลูกบ้านทั้งหมดเนี่ย หนักสุดครับ
ประมาณยี่สิบกว่าหลัง แล้วก็บ้านที่เรามาดูเนี่ย

เพราะว่าเป็นบ้านปูนเสาก็ร้าวหมดเลยนะคะ
นี่คือบรรยากาศแล้วก็การติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราขึ้นมาติดตามสถานการณ์
ผลกระทบจากการเกิดแผ่นดินไหวที่บ้านน้ำช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านค่ะ
ก็มีผลกระทบแรงสรรสะเทือนบ้างแต่ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ
เขื่อนทุกเขื่อนยังปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ได้มีอะไรเสียหายในส่วนของประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับ